สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืม สด ให้ให้เยอะ
วันนี้มีให้ให้เยอะนะ ใส่หมูตะมูใส่นี่โอเคมา เนาะโอเคเริ่มรายการ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งพูด
แต่ว่าไปดูสถานการณ์โควิดในวันนี้สักนิดนึงค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ผสมกันแล้วเนี่ยนะคะมากกว่า หกหมื่นห้าพัน ราย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยค่ะถ้าเข้าระบบก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด ราย
ไปดูที่เรื่องของการติดเชื้อโควิดในเด็กค่ะ
ต้องบอกว่าจริงว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีการเร่งรัด
ฉีดวัคซีนป้องกันในเด็กที่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง
เนื่องจากว่าแนวโน้มการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นค่ะ

ถึงแม้จะมีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นที่ผ่านมา
แต่มันสามารถแพร่เชื้อได้ง่ายโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนักเรียนนะคะ
ส่วนผลการให้บริการฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมายหลักที่เป็นเด็ก

ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วนะคะ
กว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ราย
ในขณะที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปแล้วเนี่ย

ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีการรายงานสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ
บอกว่าเด็กที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากขึ้นจะพบในอายุ สามถึงสิบเอ็ด ปี
สาเหตุอาจจะมาจากการที่เด็กในช่วงห้าถึงสิบเอ็ดปีตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
จะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกัน
รวมไปถึงมีการเปิดเรียนในโรงเรียนบางแห่งด้วย
โดยการเข้ารับการรักษาในเด็กอันนี้เบื้องต้น
เขาก็จะมีการคัดกรองประเมินอาการระดับความรุนแรงตามอาการของผู้ป่วยของเด็กเลย
ก็คือหากเด็กเนี่ยมีอาการไข้ไม่สูงมากไม่มีโรคประจำตัวนะคะ
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเด็กซึมสามารถรับประทานอาหารได้
มีผู้ดูแลแล้วภายในบ้านเองเนี่ยมีห้องแยกมีห้องน้ำแยกเป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะ
ทางทีมพยาบาลเขาจะต้องมีการติดตามอาการอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง
แล้วก็จะต้องมีการส่งเครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดออกซิเจนนะคะ
เครื่องวัดไข้ยาถุงขยะติดเชื้อส่งไปที่บ้านด้วย
รวมไปถึงของเล่นเด็กก็จะมีส่งไปให้ด้วยกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะสงสัยช่วงนี้ว่าเราฉีดวัคซีนกันไปเนี่ย

อืมวันนี้นายแพทยงผู้วรวรรณก็มีการโพสต์ข้อความออกมานะคะ
เขาบอกว่าเราเริ่มเรียนรู้มากขึ้นว่าวัคซีนที่เราใช้เนี่ย
ป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงของโรค
แต่มันไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ
ไวรัสโควิดมีระยะฟักตัวที่สั้น
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์มาโดยตลอดเลย
สำหรับวัคซีนที่ใช้ใช้สายพันธุ์ดั้งเดิมตั้งแต่อู่ฮั่นน่ะนะคะเมื่อวัดภูมิต้านทานต่อน้ำแหลมอันนี้ไม่ได้สูงมากแต่ทีนี้วัคซีนที่ทำมา
จำเพาะหนามแหลมเลยเนี่ยสร้างภูมิต้านทานสูงแต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้อยู่ดี คือยังไงก็ติดถ้าภูมิคุ้มกันไม่ดี
เพราะว่าทางสายพันธุเมคอนเนี่ย

แต่ความรุนแรงของโลกลดลง
ประกอบกับการที่มีภูมิต้านทานบางส่วน
จากการที่เคยติดเชื้อมาบ้าง
หรือได้รับวัคซีนอันนี้เป็นส่วนประกอบกันนะคะ
ก็ทำให้ความรุนแรงของโรคลดลง
เมื่อความรุนแรงของโลกลดลง

โดยเฉพาะมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่มีอาการน้อย

ก็สามารถที่จะแพร่โรคได้โดยไม่รู้ตัว
การสืบสวนไทม์ไลน์ก็จะไม่มีการพูดถึงแล้วนะคะ
ดังนั้นเมื่อได้รับวัคซีนเข็มที่สาม
เข็มผ่านไปแล้วสี่เข็มแล้ว
ภูมิต้านทานจะสูงในเดือนแรกนี่คุณหมอบอก
แล้วมันก็จะลดลงเหมือนเดิมอีกค่ะ

เดือนแรกส่วนใหญ่นะหนึ่งถึงสามเดือนแรกนี่แหละพี่
แหละเพราะฉะนั้นคุณฟังดีนะวัคซีนจะสูงเฉพาะเดือนแรก
ใช่แล้วก็จะลดลงเหมือนเดิมอีก
ดังนั้นแต่จริงแล้วนะฉีดไปสมมุติฉีดวันนี้นะ
ประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์เนี่ย

เพราะว่าร่างกายคนเรามันจะจำแล้ว
เราเคยมีเชื้อตัวนี้อยู่เวลาที่เรารับเชื้ออะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ย
มันก็จะไม่รุนแรงอืม ไม่แต่คือมันลดเร็วอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
เขาถึงบอกว่ามันอยู่บวกกับผนวกกับภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วย
ในคนที่บางคนที่แบบติดโควิดมาแล้วก็จะบวกกับเชื้อที่เราติดไปแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็บวกกับวัคซีนที่เข้าไปทีนี้คุณหมอบอกว่าเราจะกระตุ้นวัคซีนไปเรื่อย
หรือว่าจะมีวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ออกมาอีกไวรัสก็เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปตลอดเวลาเช่นกัน
คือการฉีดวัคซีนมาสามเข็มแล้วก็ยังสามารถติดเชื้อได้อย่างที่เราเห็นกันอยู่
เพราะฉะนั้นการได้วัคซีนสามเข็มแรกอันนี้คุณหมอบอกมีความจำเป็นนะคะ
เพื่อลดอาการของโรคแล้วก็สร้างหรือสร้างความจำให้กับร่างกาย
ได้รับรู้จักกับเชื้อไวรัสโควิดนั่นเอง
เพราะตอนนี้บางคนก็จะรู้สึกเอ๊ะฉันฉีดเข็มสามไปแล้ว
เกินไปสามเดือนแล้วเอาเราไปฉีดเข็มสี่แล้วเข็มสี่ไปแล้ว
อีก๓เดือนข้างหน้าเราจะยังไงต่อดีอย่างนี้
ของพี่สี่แล้ว อืมหนูก็สี่
มันทำสี่ห้าแล้วมั้ง สี่หนุ่มอย่าพูดคำว่าห้าสี่เธอสี่สี่สี่
ฉันมีหมอพร้อมนะฉันฟ้องได้นะเธอน่าจะพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฉันมีแอปพลิเคชันหมอพร้อมเธอ

ขีดห้าได้ไงอะฮะก็ซื้อไงหนู
โมเดอร์น่าก็ซื้อได้จะฉีดสักกี่เข็มก็ซื้อได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเรา
คุณหมอเขาก็จะแบบเป็นคนวินิจฉัยแล้วก็ช่วยดูนะว่าแบบจริงแล้วเราฉีดอะไรมาบ้างแล้ว

เร็วไปไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม

คือรอไปอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีเจนใหม่ออกมาอีก
ไม่แต่ไม่รู้แต่ฉันก็คือเราเจอคนทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ย

ไม่ถึงสองเดือนเดือนกว่าฉันฉีดต่อเลยค่ะ
ก็ไม่เอาจริงนะ ไม่รู้สึกอะไรเลย

คือไม่รู้เลยว่าเขาไปฉีดวันไหนด้วยซ้ำเนี่ยดูสิอาการไม่ออก

ชื้อพวกนี้มันกลัวคนบ้า อีบ้า
เวลามันอยู่ในร่างกายของคนประเภทแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้
ปรากฏว่าเอาจริงนะหนักสุดที่รู้สึกสำหรับตัวเองนะ

จริงแล้วก็แบบว่าก็กินยาเตรียมเอาไว้อะ

ตายผ่าตับในชมพูเลย โอ้โห

เข็มที่สี่ไปแล้วแล้วไปเข็มที่ห้าต่อแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ประเด็นคือหมอจะยอมให้ฉีดหรือเปล่า

ไม่ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ฉีดหมด

พี่มดก็ให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ฉีดฉีด

ส่วนใหญ่ล็อตแรกที่เข้ามาในประเทศไทย

แล้วตอนเราซื้อตอนนั้นเราซื้อสองโดสนะ

แต่มันซื้อไว้สองสองทุกคนสองสองสองหมด

นี่ไม่เพราะประเทศไทยเราบริจาควัคซีนด้วย

คนก็ถามว่าเราฉีดกันพอหรือยัง

ไฟเซอร์ยุคแรกคือไฟเซอร์บริจาค
โมเดอร์น่าเราก็รับบริจาคถูกต้องไหม
มันมีโมเดอร์น่าบริจาคโมเดอร์น่าซื้อ
แต่วันนี้ประเทศไทยของเราจะเป็น

ล็อตแรกเนี่ยเราจะทำห้าล้านโดส

ถ้าสมมุติเราเช็คกันดีเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะ
ที่เราจะต้องทำกันแบบว่าต่อต่อต่อต่อเพื่อนเพื่อนบ้านของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้คุณอนุทินเขาออกมาตอบคำถามเลยนะฮะคุณอนุทินชาญวิรากุลเนี่ยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยว่าระหว่างการแถลงข่าว
จัดงานว่าประเทศไทยได้แจ้งองค์การอนามัยโลกว่า
เราไม่ได้เข้าร่วมในฐานะผู้บริจาคตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
แต่จะเข้าร่วมในฐานะผู้ให้หรือผู้บริจาค
แต่วันนี้ประเทศไทยของเราจะเป็นผู้ให้บริจาค
เป็นผู้บริจาคเป็นผู้มอบวัคซีนให้กับประเทศที่เขาไม่มีวัคซีน

ซึ่งผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเขาระบุว่า
ให้บริจาคไปยังประเทศแถบแอฟริกาฮะ
เพราะแอฟริกาเนี่ยถ้าสมมุติเราดูจริงเนี่ย
ยอดการฉีดวัคซีนเขาน้อยมากนะ

เหนือจากการบริจาคให้กับประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ย
ให้มีการบริจาคไปยังประเทศที่คิดว่ายังเข้าไม่ถึง
จำนวนวัคซีนเราจะบริจาคหมดห้าล้านโดส
อยากให้เห็นว่าแม้ไม่ได้เข้าร่วมในฐานะผู้รับบริจาค
อย่างประเทศตอนนั้นที่เรามีประเด็นที่ว่า
แต่เราจะเป็นผู้ให้เราจะเป็นผู้ให้นะฮะ
แล้วก็จริงแล้วก็จะไปบริจาคนอกเหนือจากนี้
ยืนยันว่าวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยเพียงพอ
ที่จะฉีดให้กับคนไทยแรงงานไทย
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในประเทศไทยทุกคน
อันนี้คุณอนุทินก็มั่นใจอย่างนั้นเลยนะ
ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็ม๑เข็ม๒เข็ม๓เข็ม๔

ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็เหมือนกัน

ไทยต่างชาติหรือว่าต่างด้าวได้หมดเลย
แต่ต่างด้าวคือคนที่ทำแบบ

คือแรงงานต่างด้าวพวกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เดี๋ยวอีกสองนาทีจะเคารพทงชาติ

มันมีอะไรหลุดออกมา มันเหมือนมันขาดหรืออะไรสักอย่าง

เอากันไกลมาตัดไหมอะคุณแม่ มันไปใส่อยู่ตรงปาก
หนูเห็นพี่หนุ่มนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ ไม่มันเห็น

หนูเห็นสองวันแล้วอะแต่หนูไม่ได้พูด

อะไรคือฉันไปใส่อยู่บนหัวเธอหรือไปปิดตาปิด

เอากันไกลมาตัดให้พี่มดหน่อยลูก
กันไกลมาตัดเหมือนกันตาพี่จะเหลือไปมองตรงนี้ตลอดเวลา

เนี่ยมันห้อยอยู่อย่างเงี้มันก็เอ๊ะอะไรมันห้อย

เวลาซื้อเมื่อกี้ฉันไม่รู้ตัวเองใช่ป่ะ

วุ่นวายป้ายเอาใส่ด้วยคือ
แล้วเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวเขาเอาไปขายต่อไม่
คุณแม่มีคนถามว่าวัคซีนเพียงพอแล้ว

Home Isolation เพราะวันนี้ฉันถาม

เดี๋ยวนะ ลบหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเคลียร์กันก่อน ติดแล้วยังไงไม่คุณเจอเปล่าจากกองถ่ายมาไม่เกี่ยวฉันไม่ได้เจอ
ฉันไม่ได้เจอ ฉันไม่ได้เจอ คุณนี่
ไอ้แซคชุมแพรติด ไอ้ห่อหมก หมกเม็ดหรือเปล่า
ไอ้หนุ่มตบปาก ฮะหมก

รบทรงชาติก่อนค่ะระหว่างนี้ขอเคลียร์กันแป๊บนึง

เจอ

หนุ่มกัญชัยมารายการแฉได้ไหมครับ

ใครเดี๋ยวดูสิ โอ้โชว์ให้ดูเลยเห็นเห็นเห็นเลย
เอาไหมครับหรือว่าแกล้งแกล้งอะไรเนี่ยหนุ่มกัญชัย วันที่สิบหกมีนา
พี่หนุ่มไปแฉ ไม่อนุญาตค่ะ ตบปาก
ไอ้เข้พี่หนุ่มตอบเองนะแกช่วย พี่หนุ่มตอบให้แล้วเนี่ย
ก่อนที่เราจะไปเรื่องแตงโมเราคุณเตรียมใจไว้นะฮะว่ารัสเซียเนี่ยน้ำมันขึ้นเขาบอกเกินแปดบาท

แล้วก็ตอนนี้คุณตามใจไว้เนิ่นเลยว่าน้ำมันต่อไปเนี้ยไม่ใช่จะขึ้นหลักสตางค์แล้วนะฮะ
สงครามรัสเซียเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกเลยวันนี้นักวิเคราะห์เขาพูดแล้ว
คุณเตรียมใจตั้งแต่เนิ่นเลยว่าน้ำมันเนี่ยเจ็ดถึงแปดบาทอย่างต่ำนะ
คือถ้าตลาดโลกเองน้ำมันดิบตอนนี้ก็คือราคาขึ้นไปแบบสูงมาก
จากที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าน่าจะไม่แบบเกินร้อยไปเท่าไหร่บางทีตอนนี้ไปร้อยยี่สิบเกือบร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้มีคนบอกออกมาบอกประเทศไทยเราเนี่ยน้ำมันจะขึ้นสองบาทหรือเปล่า
ปรากฏวันนี้ที่เป็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ยก็คือมีขึ้นยี่สิบสตางค์กับหกสิบสตางค์
ขอเล่าก่อนนะคะ ขอเล่าเรื่อง อะไรนะ ให้พี่หนุ่ม

ของคุณแตงโมไงเดี๋ยววันนี้ให้พี่หนุ่มอัปเดตนะคะ

จริงต้องบอกว่าไปถล่มกรุงเคียฟแบบโหดมากจริงนะคะ

เข้าไปถึงคล้ายกับนิวเคลียร์บอมขนาดเล็กเลยค่ะ
เรียกว่าทวีความรุนแรงมากขึ้นอีก
หลังจากรัสเซียมีการระดมยิงจรวดเข้ามา

จนก่อให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ

ทำให้เกิดระเบิดรุนแรงอย่างน่าสะพรึงกลัว
จนดูเหมือนกับว่าเป็นอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็ก
จากคลิปวีดีโอบันทึกเหตุการณ์ผ่านทางหน้าต่างนะคะ
เผยให้เห็นนาทีสะเทือนขวัญที่กรุงเคียฟเนี่ย

แล้วก็เกิดระเบิดรุนแรงมากอย่างน้อยหนึ่งลูก
ซึ่งดูเหมือนกับก่อให้เกิดคลื่นกระแทกหรือว่าช็อกเวฟค่ะ

การถูกโจมตีทางอากาศตลอดเลยนะคะทั้งคืน
กึกกล้องไปทั่วเมืองยูเครนเลย
ทำให้ประชาชนต้องรีบวิ่งไปยังหลุมหลบภัยใต้ดินที่ใกล้ที่สุด
นอกจากนี้ยังมีจรวดลูกนึงตกใส่บริเวณใกล้กับสถานีรถไฟ
ในขณะที่มีประชาชนหลายพันคนนะคะ
กำลังรอคอยที่จะได้ขึ้นรถไฟด้วยความร้อนเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าเหตุระเบิดใกล้กับสถานีรถไฟทางตอนใต้ของกรุงเคียฟเนี่ย
เป็นเหตุจากขีปนาวุธนำวิถีลูกหนึ่งถูกทหารยูเครนยิงตก
ไม่ใช่จรวดที่ทางฝ่ายรัสเซียยิงโจมตีในบริเวณนี้
โหวตประนามรัสเซียแล้วก็มีการเรียกร้องให้ยุติสงครามในประเทศยูเครนด้วยนะคะ
โดยในมติระบุบอกว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนอยู่ในระดับที่ประชาคม
ระหว่างประเทศไม่เคยเห็นมาก่อนในยุโรปในหลายรอบสิบปีนะคะ
และการกระทำที่เร่งด่วนแบบนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆที่จะต้องรักษาชีวิตคนรุ่นนี้ให้รอดพ้นจากหายนะจากสงคราม
โดยมติเนี่ยค่ะก็มีชาติที่สนับสนุนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดชาตินะคะ
ส่วนอีกห้าชาติเนี่ยคัดค้าน ก็ จะมีเบลารุสซีเรียเกาหลีเหนือ เอริเทรียแล้วก็รัสเซียนะคะ
แล้วก็จะมีอีกสามสิบห้าประเทศที่งดออกเสียงค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือมีจีนอินเดียตามคาดเลยนะคะ
แต่ว่าที่ไม่คาดคิดเนื่องจากว่าคิวบาร์แล้วก็นิคารากัวเนี่ยที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอันนี้งดออกเสียงนะคะ
ซึ่งเขาบอกจริงแล้วเนี่ยโอกาสของน้ำมันเราเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานเนี้ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาเรลต้นเลยล่ะนึกออก
แต่ปรากฏว่าซึ่งเขาคาดคะแนนว่าถ้าสมมุติเราดูข่าววันนี้ร้อยร้อยดอลลาร์ร้อยกว่าดอลลาร์
ถ้ามันทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ขึ้นไปเมื่อไหร่
เราใช้น้ำมันแบบว่าฉันคิดว่าสองลิตรร้อยกว่าบาท

ซึ่งมันก็จะมีผลต่อผู้บริโภคทุกสิ่งทุกอย่างเลย

ไปดูเรื่องของแตงโมกันบ้างนะครับ
คือเมื่อวานนี้นะที่ทางผมได้มีโอกาสพูดไปเรื่องของ
อะไรอะโทรศัพท์ของแอนนานะครับที่มีการพูดคุยกับทางแตงโม
นะฮะว่ามันจะมีเวลาที่รถเมย์เลื่อนให้ดูจำได้ไหม อืม

ว่าเวลาเนี่ยอันนี้คือแอนนาเขาลงแล้ว

คือสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีคือที่แตงโมตอบมานะ
มันสี่ทุ่มครึ่งนิดนิดประมาณนี้ประมาณสิบกว่านาทีไม่เกินนี้ อ่านี่นะ อะเอากล้องไหนกันแน่วะอะนี่ อ่า เห็นไหม กล้องนี้
คือตัวนี้นะ นี่ สี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที อะนี่นะ อ่า อันนี้
ของคุณแอนนานะครับที่ลง อะนี่ ทำไมทำไมทำไมช้อปปี้มัน
ขึ้นมาปิ้งปิ้งตลอด วันนี้สามเดือนสาม วันนี้สามเดือนสาม
เธอกดกูเข้ายังไงก็ขึ้นช้อปปี้ เนี่ยนะฮะก็คือ
เนี้ยที่เมื่อวานพูดเอาไว้ว่าตอนนั้นเขาพูดในรายการโหน
กระแสแล้วมันมีเวลาที่เทียบเคียงไทม์ไลน์ระหว่างไทม์ค่ะ
ไลน์ประมาณสักสามสามทุ่มกว่านะ ห้าสิบหก สามทุ่มห้าสิบหก
นาทีซึ่งเป็นเวลารวมของที่ทางฝั่งของแอนนาได้มีการพูดคุยนะใน Instagram เป็น ดี เอ็ม ข้างหลังเนี่ยแล้วก็คุยกับทางแตงโมก็ปรากฏว่าเอาเทียบเคียงกันดูเนี่ยเวลามันตรงกันทีเนี้ยรถเมย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่หนุ่มลองดูข้างท้ายผม ก็บอกให้แอนนาเปิดดูในวันนั้นเลยนะเห็นแล้วแต่ว่าพอดีเราไม่ได้โชว์ให้ในรายการดู อืม

๔ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตรงโมงเนี่ยตกน้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือครบหนึ่งอาทิตย์พอดีวันดังคลาน๔ทุ่มครึ่งนะก็คืนนี้เนี่ยก็จะครบหนึ่งอาทิตย์พอดีคือครบรอบพอดีนะฮะล่าสุดวันนี้ตำรวจออกมาแถลงเรียบร้อยนะครับบอกว่าเป็นความคืบหน้าแต่ฟังแล้วก็เหมือนเดิมไม่รู้มั

มากมายจนกระทั่งคำตอบมันออกมาแล้วว่าคุณเห็นไหม
ไอ้ตัวสลิงที่มันขึงขึงนั่นน่ะ อืม
จริงจริงเนี้ยมันจะต้องมีไฟอ่าอืม
เหตุการณ์อันนี้เนี่ยนะฮะ คือไฟตรงสลิงมันไม่มี
มันคือช่วงเวลาสามทุ่มกว่า คือเขาปิดไปแล้ว มันจะมีแค่สปอตไลท์ข้างล่างที่มันยิงเสาขึ้นมา แต่เป็นไฟสปอตไลท์เออ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเปิดแบบฟูลเลยตั้งแต่ยังไม่สามทุ่มเนี่ยนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวผมจะให้ดู เรามีไหมของเรามีไหม อะผมให้ดูมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนผมเองให้ดูได้
ถ่ายจากในเรือเหมือนกันอะนี่ อ่าจะเห็นเต็มเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นเต็มแบบนี้ อันนี้เวลาสองทุ่ม
อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเป็นเป็นไอไอสิ่งที่ผมบอกแหละเนี่ยเนี่ยมันก็จะคือเป็นไฟใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของอะนี่ผมเลือกให้ดูอย่างนี้จะชัดหน่อย อืม
ปิดแล้วล่ะ อ่าคือไอ้ตรงเนี้ยปิดแล้วแต่ว่าไอ้ไฟตรงเนี้ย เขาเปิดทั้งคืน ยังมีอยู่
อันนี้คือที่มีการไปถามทางฝั่งของ

ที่นั่นเลยว่ามันยังไงคืนนั้นเปิดไหม

บอกเปิดคือเป็นไฟฉายขึ้นมาแบบ
เป็นเป็นเป็น ตรงยอดเสาใช่ไหมคะแล้วก็ตรงตรงทางที่รถวิ่ง ทีนี้เอ่อ
เวลาอะผมให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง อะลองดูอันนี้นะ อะลองดูนะ
กลับมาดูข้างนี้ไว้เห็นไหม

นี่จากกล้องชั้นห้าของโรงแรมแห่งหนึ่ง ดับปิดไหนนะ โอเค
เห็นที่ปิดไหม อืม เห็นไหม อ่า เดี๋ยวนะ เปิดให้ดูอีกที
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะส่งมาให้คุณอุ๋ยภาคภูมิด้วย อืม
อันนี้ดูนะเห็นไหม ขวาบนสุดเห็น ไหมอ๋อทางขวาบนสุดเลยของภาพ
แต่เดี๋ยวพอเป็นขยายในภาพใหญ่ๆมันจะเห็นชัดขึ้น
อ่านี่มันเดินไปยังวะ อ่าดับละ อ่า ดับละอะอ่าดับ แล้วเนี่ย
เห็นตอนดับพอดีคือแต่ในนี้จะเห็นเลยว่าไฟที่เสาอะ
มันยังฉายขึ้นมาอยู่ อ่าอันนี้คืออีกอีกมุมหนึ่งซึ่ง อืม
คือชาวเน็ตหรือชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็ไปตามล่า ไปตามล่าหาความจริงมา รวมไปถึงเรื่องของ อืมอืม
ตอนนี้ ไปถึงว่าเรือมีสองลำหรือเปล่า แล้วคุณโรเบิร์ต มีสองคนไหม อ่า ตอนนี้เขามีการไล่กันแบบขนาดนี้เลย อืมแล้วความจริงคือ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะตำรวจจะไม่แถลงเพราะตำรวจแถลงบอกความคืบหน้า
ผมก็รอฟังอยู่ ตำรวจบอกว่าเจอใบพัดเรือแล้ว
เพราะว่ามีการบริจาคเงินให้โรงพักสามล้านหรือเปล่า
อันนี้เขาออกมาจะบอกแล้วบอกว่าไม่จริงถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนปล่อยข่าวเนี่ย
แล้วทำให้ตำรวจเองเนี่ยเหมือนกับเสียหายตรงนั้นเขาก็จะดำเนินคดี
ไม่คงไม่คงไม่มีใครโง่ทำด้วยเอาจริงนะถ้าคน
คงไม่มีใครมาโง่แบบเอาเงินไปแบบไปบริจาคโรงพักสามล้านตอนนี้คงไม่ใช่เรื่อง

ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่ทำนะจะบริจาคตอนนี้ก็มีพิรุษถูกต้องไหม
พี่หนุ่มแล้วกรณีที่วันนี้มีคนบอกว่าใบพัดเก่าใบพัดใหม่
ใบพัดมีผลไหมหนุ่มที่แบบใบพัดที่ตกลงไปวันนี้
งมขึ้นมาได้ล่ะ เขาว่ามีผลไหมคะ อืม
ก็เอ่อ ทุกคนก็งงไงคืออันเนี้ยคือเป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่า
ลงไปเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้คือใบพัดหายไปแล้วจ๋อมนี่ยังงง
ไปไหนแล้วใบพัดไปไหนวะอ่า เนี่ยนะเสร็จปุ๊บปรากฏไปงมขึ้นมา
ชาวเน็ตเขาก็บอกอีกว่า มันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
แต่ในมุมของผมเองนะเอาลึกๆนะ ผม ไม่มีนัยยะว่าจะมีการเปลี่ยนใบพัด
ใบพัดมีผลต่อรูปคดีไหม ก็ถามว่ามีไหมก็มี
เพราะว่ามันมีการไปคือต้องไปเช็คว่ามีการฟันที่ขาของของแตงโมไหม
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่ามันมันมีมันไปฟันจริงไปโดนจริงอะไรอย่างเง
มันก็จะมีหลักฐานติดอยู่ตรงนี้ อ่าแต่ว่า ถ้ามันหายไปอย่างเงี้ย
มันก็หาไม่เจอ แต่ทีเนี้ยประเด็นถ้าเกิดเราย้อนเอาเอาเอาเอาความเป็นจริงนะความเป็นจริงเนี่ย อืมแต่ในจุดนั้นก็
ถ้าจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนเอากลับมาก็ได้ไง อืม

อันนี้ไม่รู้นะ แต่อย่างอื่น เออไม่ไม่ไม่แต่ถ้าสมมติจะเปลี่ยนถ้าสมมติเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนทำแผน
เราก็ไม่รู้แล้วเปลี่ยนไหม จริงเอออันนี้หนุ่มพูดถูก เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหม ถ้าสมมุติก็เปลี่ยนมาก่อนใบพัดมันก็ไม่ได้แพงเท่าเรือถูกต้องไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้ก็คิดไปไปแบบไปไปอีกมุมนึงนะ เออจริงถ้าเขาเปลี่ยนมา
คิดแบบให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยอะคือสองมุมอะนะอืม แต่บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกต
เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันทำไมนี่มันดูเก่าไหมมันดู ใหม่จัง เลยว่าเอาขึ้นมาอะไรเงี้ ย มัน ดูใหม่ใช่
ดูใหม่จริงอะไรอย่างเงี้เออผมก็ดูว่าทำไมมันใหม่จังวะอะไรอย่างเงี้
แต่ถ้ามุติจะเปลี่ยนก่อนที่จะ ไปทำแผนประกอบการก็ได้เนอะ เออ ตอนเอากลับมาใส่อะ
ตอนที่เอาใส่รถเดินทางกลับมาคือเปลี่ยนเราก็ไม่รู้ไง
ดำน้ำตอนไหนเรายังไม่รู้เลยถูกต้องไหมล่ะ เออก็เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอืม
มันก็เป็นประเด็นต่อเนื่องเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยนะฮะ อืม อืม
ส่วนเรื่องของสะพานพระรามแปด ก็ทางฝั่งเขาก็มีการมีการพิสูจน์กันไปแล้ว
ซึ่งเขาก็พูดไปอยู่แล้วว่าวันนี้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับใบพัดหลุด
ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวหรือวันนี้โบไทรอัมคิงดอมเขาไปให้ปากคำเนี่ย
ว่ายังไงคุณหนุ่ม อ้าวเออ อืม โบแทบอิงท่อมเนี่ยเขาก็ไปให้ปากคำ
แต่ว่าตอนนี้ในระหว่างที่เราคุยกันอยู่เขาก็นั่งกำลังให้ปากคำอยู่
เดี๋ยวลองดูดิว่าสดของไทยรัฐเรามีอยู่ที่นั่นไหมถ้าเกิดมีหรืออะไรเขาออกมา
เดี๋ยวได้ตัดเข้ามาเลยนะลองเช็คหน่อยนะฮะเขาอยู่ที่สะพอนนท
เขาไปให้ปากคำแล้วแล้วก็เอาทนายไปด้วยนะครับเพราะว่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่า
จริงแล้วเนี่ยคุณโบก็คือหนึ่งในพยานได้เหมือนกันเพราะว่า
ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับมันจะมีความเชื่อมโยงตรงที่ว่า
ทางฝั่งของกติกเนี่ยเขาก็ไปเจอกับทางเนี่ยนะฮะ
คุณโบไทอ้ำเนี่ยนะที่คุณโบทีเคเนี่ยนะที่อู่อู่ท่าที่ท่าเรือที่อู่เรือ
นะครับนู่นแซนอยู่นู่นเห็นไหมนู่นแซนอยู่นู่นนะ
มีจ๊อปมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อ่า แล้วคุณโบก็เป็นคนที่
โพสต์รูปของคุณกติก กับคุณแตงโมบนเรือด้วยแล้วก็ บอกว่าใช่ อืม
วันนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่ ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็
มีความเชื่อมโยงว่าวันนั้นที่โบไปอะได้ยินอะไรบ้างอืม
คนกลุ่มนี้พูดคุยอะไรกันบ้างอืมซึ่งผมบอกเลยนะไอ้
ผมว่านะขอโทษไม่ได้ไม่ได้นั่นนี่นั่นนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการ การตอบ ตอบคำถามให้กับประเด็นสังคมฟัง
หรือการขอโทษขอโพยอย่างของกรณีกติกอะไรอย่างเงี้ย
คือหลายสิ่งหลายอย่างอะมันทำให้ ดูแล้วมัน ตะกะมันพังอะ
วันนี้เมื่อนายกเขานายกเขากำชับมาถ้าสมมุติจะพูดจริงวันนี้คือ
คดีนี้พอสมควร นายกเนี่ยถึงกับกำชับนะฮะสั่งการให้ทำค
ไปแล้วเนี่ยตอนนี้สอบไปแล้วยี่สิบเก้าปากเป็นพยานที่เกิดเหตุแล้วก็พยานแวดล้อมเนี่ย
แล้วก็ได้เรียกพยานแวดล้อมหรือพยานที่เกี่ยวข้องตอนนี้จะต้องมาสอบอีกแปดปาก
หลังที่นายกเขาบอกเนี่ยแล้วก็หลายคนก็บอกมันมีประเด็นที่คลิปในฐานะคุณเป็นคนเล่า
เป็นคนเป็นคนเปิดคลิปคนแรกหนุ่มหนุ่มเธอต้องเล่า ที่บอกว่า เอาเพื่อนมานั่งนี่สิ อะไรกัน
แล้วก็มีตอนนี้มีคลิปมาชาวเน็ตจับผิดอีกว่าไอ้โมมันอะไรสักอย่างไอ้โมมัน มันมัน control ยะหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันไม่รู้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
เออคลิปนี้เนี่ยตอนที่ได้มาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทันฟังหรอกว่ามีเสียงอะไรเป็นเป็น ambient รอบข้างหรือเปล่า
ยินเลยนะเนี่ย ต้องตั้งใจฟังถึงจะได้ยินเพราะเรา แต่คนที่เขาได้ยินเนี่ย
เขาใส่หูฟังไงแล้วเขาก็เลยได้ยิน เออนั่นแหละเขาใส่หูฟัง แล้วปรากฏว่ามีคนบอกว่าในนี้มันมีเสียงพูดออกมาบอกว่า เอาเพื่อนมา เออฮะ ต้องใส่ ear monitor เออ เอามี
มีนี่บอกเอาเพื่อนมานั่งนี่สิ เออไม่เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย เออ แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องนี้มันก็สร้างความสงสัยในใจผมมากเลยบังเอิญผมได้สัมภาษณ์ทางฝั่งนู้นแล้วผมว่าเอ๊ะ ผมหลุดประเด็นนี้ได้ยังไง เพื่อนมานี่
ผมก็โทรศัพท์ไปหาปอ คุณเสียปอเนี่ยแหละ เออก็เสียปอเขาก็รับโทรศัพท์ผมนะผมก็ถามบอกคุณปอ ผมมีเรื่องติดใจเรื่องนึง ผมอยากรู้ว่าไอ้เสียงเนี่ย มันมาจากไหน
แล้วใครเป็นคนพูด สิ่งที่เขาตอบกลับมาเนี่ยก็บอกว่า พี่หนุ่มครับผม อย่าให้ผมต้องพูดอะไรกว่านี้เลยเนาะ เออเอาเป็นว่าเอาพี่หนุ่มฟังผมดีๆกันแล้วกันนะผมขออนุญาตพี่ขออย่าอัดเสียงอะไรผมนะผมก็จะพูดให้พี่ฟังแบบตรงๆไปตรงมาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีหรอกไอ้เสียงแบบนั้นน่ะไอืม อ้ที่
เพชรบอกว่าเออเอาเพื่อนมาหรือเสียงที่ว่าเหมือนกับไปประสงค์ร้ายอะ ก็บอกไม่มีใครที่จะพูดประสงค์ร้ายเพราะถ้าเกิดเขาพูดประสงค์ร้ายแตงโมคงไม่ยอมแล้วลุกขึ้นแล้วเพราะนิสัยอย่างแตงโมอะไม่มีทาง แต่พอพอได้ยินเสียงแตงโมก็ยังยิ้มยังร่าเริงยังแบบยกแก้วไวน์ดื่มยังยังหันไปมองน้ำมองอะไรอย่างเงี้ย แอืม มันเออ ใช่อันนี้ใส่โมไปงั้นล้วก็ยังบอกด้วยว่าเออเอาหลอดมามัดผมเป็นกูเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้ว่าเวลาที่ถ่าย

ถ่ายขึ้นที่ปทุมธานี เนี่ย อยู่เวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีอะนี่นะ อะนี่ เห็นไหม ข้างบนนี้ อืม ขอซูมเข้าไปหน่อยค่ะ ตรงเวลาข้างบน นี่เห็นไหม คลิปนี้ใครเป็นคนถ่ายนะพี่หนุ่ม อืม คลิปนี้คือกติกเป็นคนถ่าย เนี่ยนะฮะอะมันก็จะมีข้างเดี๋ยวผมยังไม่ต้องตามผมนะอะเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ย อันนี้คือแคปมาจากตอนที่เปิด อ่า แล้วก็แคปเป็นเวลาให้ดู
อันนี้ เนี่ยนะฮะอ่านดีๆจะส่งให้คุณอุ๋ยด้วยคุณอุ๋ยน่าจะยังไม่มีอันนี้ อืม หลังจากอันเนี้ยเขาก็ไปถ่ายรูปกันตามไทม์ไลน์ของเขานะต้องบอกการไทม์ไลน์ของเขานะเขาก็ยืนยันว่าแตงโมก็ไม่เห็นมีทีท่าว่าจะหวาดกลัวหรือกลัวอะไร อะอันนี้ที่เขาบอก ถูกไหมฮะแต่ก็แน่นอนว่ามันก็ต้องไปย้อนที่มุมของ ชาวเน็ต
ชาวโซเชียลเขาอีกเขาก็จะบอกว่า มันอาจจะมีการ เปลี่ยน เวลาหรืออะไรยังไงสถานที่อะไรหรือเปล่า อะ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งแ ต่ ก็มีอีกตำรวจเขาก็บอกอีกว่า อย่าลืมนะว่าผมอะ ดูด ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างจากโทรศัพท์ของแอืมเพราะจริงๆเวลามันก็เปลี่ยนในรูปภาพ ได้เหมือนกัน อืม ต่ละคนทั้งหมดห้าคนเนี่ยมาอยู่กับเขาแล้ว เขาไล่เช็คหมดแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนไหม ตำรวจบอกว่าไม่มีการเปลี่ยน แล้วถามว่าแล้วจะรู้ได้ไง
อีกอันหนึ่งมีการขับเร็ว อันนั้นคือจากสังฮี ขับไปอ่าลองดูดิขับเร็วตรงหน้าเร็วนะ ตรงหน้าเร็ว ไม่มันมีหลายจังหวะอะอันนี้เร็ว เออ เขาบอกว่าเร็ว อะ ไม่ได้ช้าอย่างที่เราคิดกันซึ่งวันนี้
อันนี้ถือว่าเร็วไหม อันนี้ถือว่าเร็วนะ อะกัญชัยนี้เร็ว อันนี้เร็ว อ่า อันนี้ก็ถือว่าเร็ว
แต่ว่าก็อีกนั่นแหละคือสุดท้ายต้องรอทางตำรวจเขาออกมาแถลงคืออันนี้มันคือเห็นไหม
สุดท้ายเราก็มานั่งเดากันอะว่าเอ๊ะอันไหนเร็วตรงไหนช้าตรงไหนอะไรเงี้ย
คือ วันนี้บางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดตำรวจพูดได้ก็น่าจะออกมาบอกสังคมก่อนไง
เขาจะได้เขาจะได้คลายข้อสงสัยตรงนี้กันไปเพราะตอนเนี้ยพอคนสงสัยเนี่ย
เขาก็จะเขาก็จะไปหาประเด็นว่าประเด็นนั้นเป็นอันนี้แล้วประเด็นมันก็จะแตกออก ไปอะแตกไปหมด
อย่างวันนี้เขาบอกคนขับเรือคือโรเบิร์ต อะตอนแรกทุกคนคิดมาเสมอว่าเป็นปอ ใช่
แต่ตอนนี้ตำรวจสิ่งที่ตำรวจแถลงก็คือโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือแล้ว
คือโรเบิร์ตเขามีการพูดค่ะเพราะเมื่อวานนี้เขามีการไปจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
ตอนแรกบอกว่าจะไม่ได้มาปรากฏว่าสามทุ่มเมื่อคืนนี้เขาไป
เขาก็ลงไปจำลองทีนี้ตอนที่เขาลงไปเนี่ยเขาก็อยู่ในโหมดของการเป็นคนขับอะค่ะ
ทีนี้พนักพวกนักข่าวก็ถามเขาว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือใช่ไหม
เขาก็บอกเขาก็ตอบมันออกมาเองว่าใช่ อันนี้เขาตอบเลย
เพราะตอนแรกตลอดเวลาเกือบอาทิตย์เรารู้แต่ว่าปอเป็นคนขับถูกต้องไหมฮะ
อันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าอะเปลี่ยนแล้วโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือแล้ว
แม้กระทั่งวันที่เขาสัมภาษณ์คุณเขาเขาบอกใครเป็นคนขับปอเป็นคนขับ
คือ วันนั้นน่ะที่มีการคุยกันในรายการผมไม่ได้ถามตรงนี้ อืม
เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไปให้ปากคำว่าอะไรแล้วสังคมก็รู้อยู่แล้ว
เอ่อผมไม่อยากถามเพราะว่ามันเป็นข้อมูลในคดี อ่าแล้วตัวเขาเองอะ อืม
เขาก็ไม่น่าอยากจะพูดด้วยเพราะว่าอีกคนนึงไม่ได้มา
ก็คือคุณเบิร์ตไม่ได้มาคือถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งในนั้นบอกว่าคุณเบิร์ตเป็นคนขับ
คุณเบิร์ตเขาไม่มีสิทธิ์แก้ตัวไงในวันนั้นเพราะตัวเขาไม่ได้มาร่วม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ถามเพื่อความเป็นธรรมกับคนที่ไม่ได้มาด้วย เพราะฉะนั้นสังคมก็เลยคิดว่าปอเป็นคนขับมาตลอด
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเบิร์ดเป็นคนเป็นคนขับเพราะว่าคุณปอเนี่ย ให้ข่าวอย่างนั้นตั้งแต่แรก
คือเหมือนกับมีการให้ข้อมูลกับทางตำรวจกันตั้งแต่แรกแล้ววันนี้ตำรวจก็ออกมายืนยันอยู่แล้วว่า
ตอนนั้นถ้าเราฟังข่าวดีๆหรือฟังจากทุกคนพูดดีๆนะ เวลาผมสัมภาษณ์เขาเนี่ย
เขาจะบอกเลยว่าตอนนั้นใครอยู่ตรงไหน ในภาพที่แสดงออกมาเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า ลำเรือเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ผมวาดให้ดูเออมันมีภาพของไทยรัฐก็มีดีกว่าผมว่าชอบลูกทุ่งชอบ วาดรูป

ก็คือตามที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยคือตอนที่คุณปอเขาบอกเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ข้าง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

ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แซนอยู่ แซนอยู่หลังเรือตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ย คือปอยืนอยู่ ตรงพวง
อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
อันนี้ที่เขาบอกผมนะค่ะหลังจากนั้นทางฝั่งของปอซึ่งยืนอยู่ตรงกลาง
เรือตรงข้างๆเนี่ย รีบเข้าไปเทคพวงมาลัยเรือแล้วหักหัวเรือ อืม อันนี้
ที่เขาบอกที่เขาเล่ามานะอ่าอันนี้มันเป็นแบบนี้
ส่วนแตงโมผมถามว่าก่อนที่จะเดินไปเนี้ยอยู่ตรงไหน
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวว่าไม่เห็น ไอ้ตรงนี้ผมก็งง
แต่คนที่เห็นคนเดียวว่าแตงโมเดินไปเนี่ยคือใครรู้ไหม
จ๊อป คือจ๊อปจ๊อปนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วหันมาทางนี้จ๊อบหันหน้ามาทางนี้
แตงโมเดินผ่านไปแบบนี้ แล้วไปอยู่หลังเรือกับแซน นี่อันนี้เป็นเรือนะ อืม
ไม่ใช่จรวด นี่ ประมาณแบบนี้ อืม อะเรื่องฉี่ไม่ฉี่ก็ยังไม่สรุปอยู่ดีแหละ
นี่คุณพูดเหมือนผมแม่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ แต่เธอได้เป็นคนที่ติดตามเยอะสุด
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกทุกคนก็ติดตามเหมือนกันนั่นแหละ หนึ่งล้าน ฮะ
หนึ่งล้านยังไงต่อล่ะคะ เงินประกันอะ เงินประกัน มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วต้องให้ลูกเขาอยู่แล้ว
อันนั้นไม่ต้องพูด คืออันนั้นมันก็ไม่ได้ความผิดหรอกถ้าสมมติเราไปออกรายการอะ
อย่างตอนที่ไปออกสิบสองราศีเธอแจกดาราทุกคนพี่แป้งแจกดาราทุกคน
ฉันไปถ่ายตีท้ายครัว ฉันก็พี่แป้งก็ให้อีกฉบับฉันได้สองฉบับแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้เลยฉันเป็นอะไรไปให้ใครเนี่ย ยังไม่รู้ให้ใครเลยเนี่ย แล้วพี่เขียนไว้ให้ใคร
ยังไม่เห็นเลยอะอืมแต่มันคือใครจะคิดว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุเหรอเธอ
มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตถูกต้องไหมล่ะ อืม คือเขาก็รักอะ
เขาก็เลี้ยงของเขาก็คือเหมือนเหมือนกับเราได้ของมาฟรีแล้วเราก็ให้คนอื่นอะ
นั้นแต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเนาะหนุ่มเนาะ
เป็นห่วงเรื่องของสังคมที่กำลังอาจจะมองทิศทางไปในแต่ละทิศทางที่มันต่างกันเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมันมันมันมีประเด็นสำคัญนะว่า
เรื่องเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมันจะจบได้ตรงที่ตำรวจเนี่ย
จำเป็นต้องแถลงความชัดเจนมากกว่านี้
คำว่าความคืบหน้าเนี่ยวันนี้ที่เรานั่งฟังกันอยู่
มันคือความคืบหน้าที่เรารู้อยู่แล้ว ค่ะ
ใบพัดเจอแล้วเราก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกสื่อออกมาตั้งแต่แรก อืม
มีอะไรบ้างวันนี้ที่ว่าความคืบหน้าแล้วเรายังไม่รู้
เรารู้หมด รู้หมดอยู่แล้วจากสื่อทุกสื่อ
บางอันน่ะ ขอโทษนะทนายตั้มลงพื้นที่ไปวันนี้
ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นชิวเรือหรือเปล่าก็คือเหมือนกับไอ้นึกออกไหมฮะ
ใต้ท้องเรือมันจะมีเป็นเหมือนแบบหางเสือ ที่เป็นเหล็กๆถ้า อืมอืม
นึกถึงเซิร์ฟบอร์ดไหมมันจะมีเป็นแบบไอ้เหมือนสามแง่งเหมือนหลังฉลามอะ
เขาบอกว่าหรือแตงโมจะไปโดน ไอ้ไอ้ไอ้ชิวนั้นอะ ปาดที่ขา อืมอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเข้าใจนะว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องของสำนวนในคดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจประเมินแล้วว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริง
ผมมาพูดได้เพราะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนไง
แต่พอเป็นแบบนี้มันทำให้มันทำให้สังคมอะ ไม่มั่นใจไง
สังคมก็ไม่มั่นใจแล้วก็โคลงไปเคลงมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่างน้อยมันควรจะมีความคืบหน้าที่เรายังไม่ได้รู้อะ
ใช่ไหมอย่างเช่นว่า ตอนนี้นะครับมีการไปตรวจปัสสาวะแล้ว
เอาไปตรวจแล้วเชื่อว่าน่าจะตรงนี้อย่างนี้ก็ได้
แต่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึง ก็ยังได้
นึกออกไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบวันนี้มันก็เลย
มันก็ไปกันคนละทิศทางเลยทางนี้อย่างนี้ทางนี้อย่างนี้
ล่าสุดมีเรื่องของเรืออีกลำหนึ่งไปจอดตอนสองทุ่มกว่าอีกแล้ว
ไปจอดเทียบหรือเปล่า บอกว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่าน้องชายตัวเองเนี่ย
นั่งเรือสำรานไปแล้วก็ไปเห็นเรือลำนึงเนี่ยไปจอดอยู่ตรงสะพานพระรามแปด
ในเวลาสองทุ่มหน่อยหน่อยแล้วก็คือมีการถ่ายภาพมา
ซึ่งภาพนั้นน่ะก็มีบ้างวะที่นี่มีไหม

มันก็เลยมีหลายประเด็นออกมา แบบว่าชัดเจนมากกว่าตรงนี้ มันมีหลายประเด็นเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ถึงบอกคนไทยตาตาค้ำกันหมดแล้วอะ
ก็จะเป็นภาพนี้ดูก็จะเป็นลำนี้
อะ เอากล้องไหนเอากล้องนี้
เป็นลำนี้ นี่ นี่

แปดเห็นไหมอันเนี้ยเขาก็บอกว่ามันอยู่ในเวลา สองทุ่มสามสิบสองนาที อะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ นี่วันพฤหัสบดีเห็นไหม อ่าตรงวัดสามพระยา แล้วดูสะพานก็เปิดไฟ สลิงเต็ม เห็นไหมฮะเขาก็บอกว่าเอ๊ะ

เป็นเรือลำนี้หรือเปล่านี่อะ นี่ แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นคนประมาณ
ห้าหกคน นี่ หรือเป็นเรือลำนี้ไหมว่าจะอยู่ตรงนั้นตอนสองทุ่มกว่า
แต่ตอนที่ไปอยู่ตรงนั้นในไทม์ไลน์ของแตงโมมันสี่ทุ่ม กับกติก
ถูกไหม อ่า สามทุ่มกว่า สี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มโดยรวมประมาณมีสามทุ่มกว่า ด้วยตั้งแต่ สามทุ่มกว่าเลย
ปรากฏเรื่องนี้ มันก็ถูกตีออกมาอีกว่าไม่ใช่ ถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่าเรือลำเนี้ย มันไม่มีลำโพง เพราะเรือของทางฝั่งปอ
มันจะมีลำโพงติดอยู่อ่าผมเปิดให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอ้โหผมก็โทรศัพท์ผมก็แม่ง
นี่หายไปแล้วเหนื่อยเลยนะเนี่ย หารูปเพราะว่ารูปเยอะมาก
มันเยอะมากเลยมันข้อมูลคดีนู้นคดีนี้อะไรก็ไม่รู้ อะ อืม
อันนี้ก็คือลำโพงเห็นไหม อะ นี่ เป็นลำโพงอย่างนี้
เนี่ยลำโพงข้างบนนี้เห็นไหม อ่านี่คือลำโพงแต่ไอ้ลำนั้นน่ะ
อันนั้นน่ะ คือไม่มี มันไกลมากเลยมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวมันจะดู
เดี๋ยวไปใกล้ใกล้เดี๋ยวจะเห็น มันจะไม่มีลำโพง อะเห็นไหม
ไม่มีลำโพงเห็นไหม อ่าเห็นไหม แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือ
เรือลำนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เครื่องเนี่ยเป็นอินบอร์ดคืออยู่ข้างใต้
แต่ของปอเสียปอ มันเป็น on board เป็นเครื่องสีดำอยู่ข้างบน
ปรากฏเป็นคนละลำ เห็นไหม อันเนี้ยคือหลักฐานอะ
จากอันนู้นนี้มันจะมากันเยอะมากไงแล้วเราก็ไม่รู้อันไหนจริงไม่จริง
สุดท้ายก็ต้องไปทอยตามไล่เช็คกันอะ สื่อก็เหนื่อยต้องไปไล่เช็คมันจริงไม่จริง
สะพานพระรามแปดสื่อก็ต้องไปตามเรือสื่อก็ต้องไปตาม แทนที่ตำรวจจะออกมาบอกว่ามันไม่ใช่
อืมเดี๋ยวมันไปกันใหญ่เนอะ มันจะไปกันใหญ่เนี่ยแหละ
ตอนนี้นักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์กันเยอะไปหมดไม่รู้จะเชื่อใครแล้วอะ
ทนายทุกสำนักวิเคราะห์จนแบบว่าถ้าสมมุติเรานั่งอ่านข่าวอะ
เขาถึงบอกอู้คนไทยต้องใช้บาโนบากิจริงจริงอะ
เธอตอนเนี้ยเออ ติดตามข่าวแตงโม กันขนาด เนี้ยเดี๋ยว โอ้ โหคุณแม่
นี่นะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเบรกกันฮะ
จนเราลืมเรื่องเรือดำน้ำกันหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องเรือดำน้ำ
ตอนนี้หลายคนตอนนั้นเรื่องเรือดำน้ำนี่เป็นประเด็นสังคมอยู่ช่วงหนึ่ง
จนในที่สุดแล้วพักเพื่อไทยเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย
เรือดำน้ำของเราอะมีแต่ตัวโครงนะไม่มีเครื่องยนต์นะ
ปรากฏว่าแตงโมข่าวแตงโมกรบทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสงครามไม่ว่าจะเป็นข่าวเรือดำน้ำ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่เสนาธิการทหารเรือนะครับ
ในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินการโครงการจัดหาเรือดำน้ำเนี่ย
พลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์เนี่ยนะครับเขาเปิดเผยถึงปัญหา
ว่าโอเคละเขาก็ยอมรับนะเมว่ามีตัวเรือดำน้ำจริง
ตอนนี้เขาสัญญากับคนไทยว่าจะทำให้ดีที่สุด
รวมถึงได้แจ้งทางฝ่ายจีนไปแล้วว่าขอยืนยันตามสัญญาทุกประการ
เพื่อคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็กองทัพเรือเป็นสำคัญครับ
ที่ทางเยอรมันเนี่ยนะฮะไม่ขายกับจีนคือไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะ
คืออย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้มีปัญหากันระหว่างสงครามทั้งหมด
ยูเครนถูกต้องทางเยอรมันเขาก็เลยไม่ส่งเครื่องยนต์ตัวเนี้ย
มาให้จีนถูกต้องไหมฮะก็เลยทำให้เราเราเนี่ย
ไม่มีเครื่องยนต์ที่จะใส่เรือดำน้ำแล้วก็จริงจริงแล้วเขาบอกว่า
ได้เตรียมทางออกไว้ยังไงบ้างเสนาธิการทหารเรือก็กล่าวว่า
เรายืนยันกับทางจีนไปแล้วว่าเราปฏิบัติตามสัญญา
ก็คงต้องให้ไปเข้าสู่ฝั่งจีนหากฝ่ายจีนดำเนินการไม่ได้
ก็สามารถเรียกค่าปรับได้นะฮะอืมเพราะนี่นี่เพิ่งลำแรกนะ
ยังเหลือเจ็ดแปดลำนะ ก็คือยืนยันว่าจะเอาสเปคเครื่องอันเดิม
เพราะตอนแรกมีการยื่นข้อเสนอมาเหมือนประมาณว่าเราเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนเป็นแบบสเปคอื่นได้ไหมถูกไหมคะ
แต่ประเทศไทยของเรายืนยันว่าจะเอาแบบเดิมซึ่งหลังจากนี้ปุ๊บ
ประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะเรียกค่าปรับเขาได้นะครับเนื่องจากอยู่ในสัญญาเรียบร้อยแล้ว
และที่เราอยากจะได้เรือดำน้ำมาใช้เพราะอะไรก็ได้อ้าวแล้วเอาเรือดำน้ำเนี่ยมาใช้เพราะอะไร
เพราะเป็นยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือซึ่งยุทธศาสตร์ของชาติเนี่ย
จริงแล้วทุกประเทศต้องมีเรือดำน้ำ อันนี้คือเขาบอกเลยว่า
มันเป็นยุทธศาสตร์ทางเกี่ยวกับทหารมันมีความจำเป็นจะต้องมี
ทางผู้สื่อข่าวก็ถามว่าถ้ามีโอกาสที่จะยกเลิกในการซื้อเรือดำน้ำอะ
เป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าอันเนี้ยอะไร
เพราะอันนี้มันมาก็ไม่ตรงสเปคถูกต้องปะล่ะไม่มีเครื่องยนต์ไม่มี
เฮ้ยไอ้ที่เหลือเรายกเลิกกันก่อนได้ไหมเขาก็บอกว่า
เป็นเรื่องของอนาคตฝ่ายไทยและฝ่ายจีนคงต้องมาพูดกันว่า
จะแก้ปัญหาตรงนี้กันยังไงถ้าถามว่ากองทัพเรือเนี่ย
อยากได้เรือดำน้ำหรือไม่เราอยากได้เรือดำน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนจะอยากได้แบบไหนก็ต้องตอบว่าอยากได้ตามสัญญาที่ลงนามไว้ทั้งสองฝ่าย
ส่วนปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะฮะคืบหน้าไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องรอติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะฮะ นะฮะ ผมขออนุญาตแก้นิด ค่ะ
เขาเรียกว่าเครื่องเนี่ยเขาเรียก outboard อ่าไม่ไม่ใช่ on outboard กับ in อืม out กับ in ไม่ on out กับ in ขออนุญาตขอแก้นะผมครับผิดเอง อืม นะก็คือเรือเรือของเรือของคุณปอเนี่ยคือ outboard ก็คือเครื่องอยู่ข้างบน แล้วก็ไอเรือที่ลำเห็นเมื่อกี้เขาเรียกว่า inboard มันอยู่ข้างใต้ อืม อืม อืม อืมนะฮะ โอเค อืม ค่ะ
ทำให้คนกังวลเรื่องฝุ่นไหม
โอ้ฝุ่นตอนนี้เขาบอกกี่วันติดแล้วล่ะสามวันติดนะ
ที่เอาง่ายพยาวพยาวก่อนดีกว่า
โอ้ จังหวัดคุณธรรมนัฐพอดีนะที่เป็นสสถูกต้องไหมฮะ
บอกสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่จังหวัดพยาวเนี่ย
เริ่มสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
พบค่าหมอกควันเนี่ยเกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ใช้คำว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วล่ะณตอนนี้นะ
จังหวัดพยาวได้เรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะ
ทางจังหวัดพยาวได้เริ่มออกมาตรการเข้มนะฮะ
ในการเฝ้าระวังต่อเนื่องโดยมีการตั้งจุดสกัด
คือตอนนี้มันเป็นช่วงเทศกาลเผาป่าถูกต้องไหมแองจี้
แถวบ้านเธอเผายังเผาแล้วแม่แต่ตอนนี้เผาปีนี้เขาจับจริงนะ

ปีนี้ต่อให้เป็นวิถีชาวบ้านต่อให้เป็นวิถีแล้วเขาจับจริงนะฮะ
ปีนี้เขาจับจริงจริงซึ่งช่วงเนี้ยเขามีการตั้งจุดสกัด
เลยที่พยาวอะนะตั้งจุดสกัดห้ามคนเข้าป่าในช่วงนี้
เพื่อลดปัญหาหมอกควันของไฟป่าซึ่งคาดว่าปีนี้เขาบอกมันน่าจะส่งผล
กระทบความรุนแรงเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเพราะเรายังเจอโควิดกันอยู่ถูกต้องไหม
มันก็เกี่ยวกับปอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสงสารกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
มีโรคทางเดินหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติวันนี้โควิดอย่างเดียวอะ
ปริมาณของเราถ้าสมมุติยอดจริงเขาบอกเป็นแสนนะยอดจริงของเราที่ติดกันอยู่ต่อวันเนี่ยเป็นแสน
แต่จริงแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ข่าวไปเยอะไปหมด
เพราะว่าที่ที่สัมภาษณ์มาไม่ใช่แบบนั้นอืมแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการรายงานหรือลงข่าวหรืออะไรสักอย่างที่ผิดนะ
อันนี้ ไม่ใช่นะคือต้องไปดูข่าวใหม่นะจริงๆแล้วอืม

พี่เอาอีกแล้วพี่พูดอย่างนี้มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วมั้งเนี่ย
คุณวันอยู่บำรุงนะคุณวันอยู่ก็บอกเขาเบื่ออเวนเจอร์มาก

คุณวันอยู่บำรุงเขาบอกว่าเบื่อมากนะ

แล้วพี่บอกจะโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ลืมเลยว่ะลืมไปเลยอะ

คุณวันอยู่บำรุงนะอะเอาแม่นิดนึงเอาแม่มดทำอะไร
ฮะกำลังรอหนุ่มคุยกับพี่หนุ่มไง อ้าวเอาสายมา
เอา สวัสดีครับคุณคุณวันนะครับ สวัสดีครับคุณวัน เอาไว้ตรงนี้ ครับผม
คุณวันผมอยู่ในรายการข่าวใส่ไข่กับมดดำกับคุณรถเมย์นะ
มากแล้วเนี่ย สวัสดีคุณรถเมย์น้องมดดำด้วยครับก็นัดสิพี่หนุ่ม

แล้วก็แฟนแฟนข่าวใส่ใครฮะผู้วิเศษเยอะจริงจริงอืม
รู้ดีรู้รู้ทุกอย่างรู้ไปหมดไม่รู้จักตัวเอง
อยากจะฝากถึง ผู้วิเศษไง พี่หนุ่ม ถ้า ถ้าน้องแตงโมน้องแตงโมเนี่ยผมก็รู้จักในระดับหนึ่งนะฮะ
คุณกติกผมก็รู้จักในระดับหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจ
กับการครอบครัวน้องแตงโมนะครับที่สูญเสียน้องแตงโมนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี น้องแตงโมทุกๆคนนะครับ
ผมก็เสียใจนะครับ ก็อเวนเจอร์ถ้าน้องแตงโมไปหาได้เนี่ย
ผมว่าน้องแตงโมเนี่ยไปหาผู้วิเศษคนอื่นได้
ผมว่าเขาน่าจะไปหาห้าคนบนเรือมากกว่านะครับ
ออจริง มดดำสบายดีนะ
สบายดีพี่หนุ่มหนูเจอแต่คนอื่นหนูไม่เจอพี่อยู่คนเดียวเนี่ย

คุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยผมรู้จักรู้จักเขาแต่เขาคงไม่รู้จักผม

คุณแตงโมเขาไปหาได้เนี่ยเขาน่าจะไปหาคนที่เขารักก่อนไหม อืม

เดี๋ยวก็ หมอดูก็มาอะไรก็มาจริงนะ
ยานทงยานทิพย์เยอะไปหมดไม่รู้จบจากหลักสูตรที่ไหนกันมาเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้

ใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้

จะทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นั่นไง เออ อืมอืมอืม

ครับ สวัสดีค่ะ

หล่อแบบหล่อแบบ
ลูกแม่ลำยองคือหล่อแบบหล่อฉ่ำแบบจริงเลยอะ

ไปดูนี่ไปดูไอจีเขานี่ดูดิ

คือเป็นภาพของสี่ในสมาชิกเจ็ดสมาชิก
ซึ่งแฟนคลับชาวไทยนั้นได้โฟกัสไปที่หน้าของน้องยอดดูดิ
คือคมชัดไปหมดเลยอะหล่อมาก
แล้วแบบว่าหน้ามันชัดแบบจมูกจมูก

ไปเกาหลีไปแล้วอะลูก พูดภาษาเกาหลี
얘기하자고 해주고. มีรูปภาษาเกาหลีด้วยใช่เลย
ตั้งแต่เด็กเลยนะ 많이 많이 행복.
불편한 거 있으면 얘기해 줘. อุ้ยเสียงเป็นซีรีส์เลย ลูก 그리 고 앞으로.
많이 유 지가 되 고 건강도 잘. ปาก ชมพู นะ
많이 수고했어. 그리고.
마지막 어, 항.

ดูซีรีส์เกาหลีบ่อยรบกวนแปลให้

เล่นกับมิว อ่าเป็นวันนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นตอนตอนเสือ
เสือสิงสิงดิ ตอนเดียวกับ สิง
ในเรื่องสิงห์ที่ติ๊กเล่นใช่ไหม อ่าสิงห์เนี่ยติ๊กเล่น ใช่ค่ะพี่น้อง
กราฟเล่นเป็นติ๊ก ตอนตอนวัยรุ่น ค่ะเป็นพี่ติ๊กตอนตอนวัยรุ่น
แล้วก็ยอสเนี่ยเล่นเป็นน้องของมิว ใช่ไหม สองคนเลย ใช่ ค่ะ
โอ้โหเนอะไม่น่าเชื่อนะ
อ้าวโอเค พักก่อนไหม พักนะเดี๋ยวกลับมาครับ ฮะพักก่อน
นะครับเดี๋ยวไปคุยกับทางคุณอุ๋ยกับทางคุณมิ้วหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับ พี่หนุ่มครับคุณมดดำน้องรถเมย์ครับสวัสดีแองจี้ด้วยครับสวัสดี
อุ๋ยคุณมิ้ว อ่าเป็นไง ครับตอนนี้เจอ เจอกันทุกวันเลย
คุณโบทีเคเดินทางไปที่สพนนท์แล้ว

มาเมื่อสักสี่โมงกว่า
ตอนนี้เข้าไปอยู่ในพื้นที่สพเมืองนนทบุรีอยู่
ผมว่าคงต้องใช้เวลาโอ้โหน่าจะพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะพี่หนุ่ม
ในการที่เจ้าหน้าที่จะสอบถามข้อมูลในคืนวันนั้น

ติกแชทพูดคุยกันแล้วก็ไปเจอกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ
เมื่อกี้คุณโบเขามีการลงในอินสตาแกรม
เป็นคลิปของเขาว่าเขากำลังจะ ไปที่สภ.อ่า ใช่นนทบุรีลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอด้วย พอทีแรก ตำรวจ เขาบอกเขานัดเอาไว้ก็รอกันตั้งแต่เช้าตำรวจ ทีแรกตำรวจบอกติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายเนี่ยติดต่อได้แล้วก็มาเมื่อสี่โมง เย็น ใช่ ใช่ ฮะ อ่า ก็ไปแล้วอืม ค่ะอ่าคือ แต่ที่ทราบเขาจะไปตอนสี่โมงอยู่แล้วเขามี การประกาศออก มาเนอะ เออ แล้วตอนนี้มันมีประเด็นอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ใช่ค่ะ
ไหมฮะเห็นว่าตอนนี้เสียงมันแตกไปโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยถูกไหม
คือมันมันมาเยอะมากอะใช่ไหม

ความเคลือบแคลงสงสัยก็คือว่ามัน
การเกิดอุบัติเหตุของคุณตังโมเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปพลัดไปพลั้งไป
อะไรยังไงซึ่งตรงเนี้ยกลายเป็นว่าการให้ข้อมูลของแต่ละคนที่อยู่บนเรือเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสังคมเอ๊ะตกลงใครพูดจริงไม่พูดจริงหรือยังมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกหรือเปล่าใช่ไหมแต่ตอนนี้มันแตกมันแตกไปแบบที่พี่หนุ่มบอกอะ
มีคนนู้นมาบอกว่าเฮ้ยความจริงเขาอย่างนู้นกันนะ
ความจริงเขาจะไปอย่างนี้ความจริงคนนั้นสัมพันธ์กับคนนี้แบบนั้นแบบนี้
มันเลยไปกันใหญ่เลยโอ้โหไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย
แต่เมื่อกี้มิ้วชอบพี่หนุ่มพูดมากเลยนะ
ที่พี่หนุ่มบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือ
ตำรวจต้องออกมาแถลงให้ชัดให้เร็วที่สุดใช่ไหมพี่

ใช่ไม่งั้นในโลกโซเชียลเนอะพี่มดดำเนอะ
มันเยอะมันหลายอย่างมากเลยอะ
ซึ่งท่านก็แถลงในกรอบของการทำงาน
สอบไปยี่สิบเก้าปากวันนี้เรียกสอบอีกแปดปาก
แต่พี่หนุ่มบอกมันก็เป็นเรื่องที่คนรู้กันอยู่แล้วไงอยากให้มันชัดกว่านั้นใช่ไหม ใช่ไหมอะที่ถามที่ถามอุ๋ยกับมิ้วมันเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมเออมันไม่ได้มีความคืบหน้าจริงมันเป็นมันผมพี่ก็ไม่รู้มันคืบตรงไหนไงก็พยายามฟังอยู่จนจบนะ จริงพี่หนุ่ม
คือคืออย่างน้อยถ้าตำรวจบอกว่าตัดประเด็นเรื่องนี้ทิ้งไปเลย
เหลือแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว เอออ่ามันสังคมยังชัดว่า มันจะแคบลงมา
มันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้ไปวิภาควิจารณ์การทำงานของตำรวจนะฮะ
เพียงแต่เราพูดในในเป็นตัวแทนของประชาชนที่มองว่า
อยากฟังแบบสิ่งที่มันชัดน่ะมันจะได้ประเด็นไม่ได้ถูกตบเข้ามา
อะไรนะแตงโมนะถูกเอาให้ลงเรือเพื่อที่จะไปขึ้นท่าเพื่อไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะออกมาอีกแล้ว ซึ่ง เพราะ เพราะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยพยายามบอกใช่ไหมพี่หนุ่มว่ารอฟังตำรวจ
ขอให้ฟังจากตำรวจก็วันนี้เราก็รอฟังตำรวจนี่แหละ
ตำรวจก็ยังไม่เห็นจะพูดอะไรเลยเรื่องขึ้นขึ้นท่าขึ้นโรงแรมนั้นจริงป่ะ
ตรงนี้อาจจะยังไม่มีใครไปถามแต่วันนี้บอกกว้างๆแค่ว่า
เวลาตกเรือได้จะช่วงกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ตรวจสอบอะไรไปบ้าง

โอเคเดี๋ยวรอฟังต่อนะครับเดี๋ยวในไทยรัฐนิวโชว์มีเรื่อง ยาวเลยเนาะ แน่นอน
แน่นอนครับพี่หนุ่มครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับครับผมโอเคขอบคุณคุณอุ๋ยคุณมิ้วขอบคุณนะคะ นะคะ แล้วแมนยูแมนยูอะแมนยูอะ
ตี้วันอาทิตย์นี้พี่หนุ่ม เตรียมตัว เหรอ เตรียมตัวโดนเชือดอีกแล้ว ว้าย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับเดี๋ยวเราโยนต่อให้กับไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
เพิ่มเวลา